หลังจากที่รอคอยกันมานานกว่า ห้า ปีในที่สุดชาวสมุทรปราการก็ได้ใช้รถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งสมุทรปราการนะครับ
โดยราคาตลอดเส้นทางสุขุมวิทสีลมแล้วก็ส่วนต่อขยายนั้นจะไม่เกินหกสิบห้าบาท
จะให้ประชาชนทดลองใช้ฟรีนาน สี่ เดือนนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
หลังจากได้เริ่มก่อสร้างไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาถึงวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งสมุทรปราการ
โดยมีนายกรัฐมนตรีเข้ามาเป็นประธานในการเปิดตัวและทดลองใช้บริการ
ทั้งหมดที่ทำเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตว่าความเป็นอยู่ดีให้มีสุขให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและเราต้องต้องวางแผนต่อไปว่าวันนี้เฉพาะในกรุงเทพมหานครปริมณฑลต่อไปก็ต้องจังหวัดอื่นๆเขาก็มีความต้องการเหมือนกัน
เบื้องต้นเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการฟรี สี่ เดือน
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพัน

ส่วนราคาตลอดเส้นทางในสายสุขุมวิทสีลม
และส่วนต่อขยายสูงสุดไม่เกิน หกสิบห้า บาท
โดยจะมีการพิจารณาหาข้อสรุปอีกครั้ง
ก่อนเปิดเดินรถจริงในเดือนเมษายนปีหน้า
ซึ่งจะช่วยให้การเดินทางเข้าเมืองของชาวปริมณฑล
โดยเฉพาะพื้นที่สมุทรปราการมีความสะดวกสบาย
ลดทั้งรายจ่ายและเวลาในการเดินทางได้มากขึ้น

พัฒพิชาราชริน ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน